คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนภัยอีกแล้วนะคะ
เรื่องของสายเคเบิลที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาไปประสบเหตุ
คอเนี่ยคุณผู้ชมเป็นรอยเลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

มันอยู่ใกล้กับโรงพัก

นนทบุรีด้วยคนนี้เขาไปแจ้งความ

เรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของสายเคเบิ้ลเอง
ให้ไปตามหาเองว่าเขาคือใคร

แล้วคนหาเช้ากินข้ามเอาจริง
เขาจะเสียเวลาไปหาไหม

เมื่อสักครู่เป็นสภาพบาดแผลบริเวณลำคอ
ของผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบสามปี

หลังจากเขาคนนี้ประสบเหตุสายเคเบิล

ดูสิคุณตำรวจไม่เห็นเลยเหรอคะ

ไม่ได้ไปไม่ได้โดนเกี่ยวคอเหมือนเขาไง

จังหวัดนนทบุรีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตุลาคมที่ผ่านมาสักประมาณหนึ่งทุ่ม

ตัวเองก็เลยหันไปมองแล้วก็คิดในใจว่า

เพราะว่าเวลาดังกล่าวฝนตกลมก็แรงด้วย
จากนั้นไม่กี่วินาทีค่ะ

เกี่ยวคอของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน

สักพักหนึ่งตัวเองก็โดนเหมือนกันค่ะ
เบื้องต้นนะคะก็เลยได้มีการพากันไป

ได้ไปตามคดีกับร้อยเวรคนที่รับเรื่อง

จากเหตุถูกสายเคเบิ้ลที่ห้อยลงมาเกี่ยวคอ

ให้ไปตามหาเจ้าของสายเอง
ซึ่งตัวเองก็เจ็บคอมากอยู่แล้ว

จะไปหาเจ้าของสายเคเบิ้ลเองด้วยค่ะ

หลังจากเกิดเหตุทางเทศบาลตำบลเสา
ทงหินมาเก็บสายเคเบิลเนี่ย

ใดบริษัทใดเจ้าหน้าที่แนะนำบอกว่า
ให้มาดักรอในวันนี้

ดักรอเจ้าของสายเคเบิ้ลเนี่ย
เพราะเจ้าของสายเคเบิ้ลอาจจะมาซ่อมแซม
ดักรอแล้วคุณก็ไปเรียกค่าเสียหาย

ใช่หน้าที่ของตำรวจผู้พิทักษ์สันติราช
แม้ว่าเจ้าของเขาจะเก็บไปแล้วแต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว
คอเขาก็เป็นบาดแผลมันเจ็บไปแล้ว